อันนี้คืออยู่ที่ผับแล้วพออยู่ที่ผับเนี่ยคน

พลทหารไปเที่ยวปั๊บถ่ายรูปร่วมกันกับเพื่อน

มึงมองมึงชี้หน้าทำไม
ชี้หน้าทำไมมองหน้าทำไม

แล้วเรื่องนี้มีคนตายค่ะคุณผู้ชม
การนี้ที่เกิดขึ้นหลังผับปิด
แต่ถามว่าไอ้ต้นเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในผับแล้ว
ถ่ายรูปกันอีกฝั่งหนึ่งชี้หน้า
อ้าวไอ้ฝั่งที่ถูกชี้หน้าตามไปถาม

ดูกล้องวงจรปิดหน่อยละกันค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่าน
มาเที่ยงคืนแปดนาทีนี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วทำไมชี้ว่าผู้เสียชีวิตอะคืออันนี้โดนแทงแล้วนะ ขี่ออกมาจากซอยแล้วจังหวะที่ขี่ออกไปอะพี่เบิร์ตมันเราไม่ ครับ

แต่ท้ายที่สุดนี่คือไม่ไหวเลยเห็นไหม โอ้

จังหวะนี้ค่ะตรงปากซอยเชิดสมบัติที่อุดรนะ
พลทหารสิทธิพรพิมพ์จันทร์หรือว่าม่อนมากับเพื่อน

ถ้ารักษณะชี้แบบนี้คือเขานั่งกลางใช่ไหม
คือมากันแล้วร่างร่างของพลทหารสิทธิพรร่วงลงบนถนน

ซึ่งอย่างที่บอกไอ้ดอมกล้องไม่เห็นตอนร่วง
แต่ดูดิคือมันมีจังหวะบางจังหวะใช่ไหม
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือเขาจะไม่ไหวแล้ว

พลทหารม่อนนั่นแหละโดนแทงเข้าลิ้นปี่เลย
ตัดคั่วหัวใจค่ะแล้วก็เสียชีวิต

อัครเดชคามะเชียงพินหรือว่าอีคคิว
อายุยี่สิบเอ็ดปีโดนแทงราวนมขวา
อีกคนนึงที่เป็นคนเจ็บนักคารินสามาอาพัฒน์
หรือว่าเบคแฮมอายุยี่สิบสองปีโดนฟันหัว

ฝั่งเพื่อนของพลทหารม่อนเนี่ยก็คือเบคแฮมเนี่ยนะคะ
เขาไปเที่ยวด้วยกันเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลยนะ
ไปหาตำรวจก่อนเลยไม่ต้องกลับบ้าน

บอกกับทีมข่าวบอกว่าเอาจริงพี่
ผมมาถ่ายรูปด้วยกันก็ถ่ายด้วยกันสามคน
มีใครบ้างอะนี่นี่ให้ดูเลยรูปนี้
ถ่ายรูปกันเนี่ยเห็นไหมคือพลฐานสิทธิพรคนซ้าย
ลูกศรสีเขียวเนี่ยนะคะ อันนั้นคือผู้ตายนะครับ
คนกลางคือนักคารินนักคารินคือเบคแคม
และคนขวาสุดอัครเดช อัครเดชหรือว่าอิคคิว
คนนี้ถ่ายรูปพอถ่ายรูปกันอยู่ปั๊บอีกฝั่งหนึ่งชี้หน้า
ทีนี้พอฝั่งนึงชี้หน้าก็บอกว่าเอ้ย ไอ้กลุ่มนั้นอะเหมือนแม่งจะหาเรื่องเลย
นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแล้วก็ตอนที่อยู่ที่ร้านอะ
ไม่ได้มีอะไรกันนะแต่พอขากลับตัวอิ๊กคิวอีกคนนึงไม่ยอมไง
ก็เลยแบบเอ้ยไปหาหน่อยไหมเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปกับพลทหารม่อนจะไปเคลียร์กับฝั่งนั้นว่าชี้หน้าทำไม
ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ากันหลังจากนั้นลงมาแล้วก็ต่อยกันด้วย
ช่วงชุนละมุนอะเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชม
คือช่วงชุลมุนเนี่ยมันมีเสียงตะโกนเพื่อนโดนแทง
เบคแฮมก็บอกด้วยนะว่าโห ถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะผมห้ามม่อนเอาไว้ได้
ผมห้ามทุกคนเอาไว้ได้มันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่แล้วเขาถ่ายรูปยังไงไปชี้หน้าเขาชี้จริงหรือเปล่า

เพื่อนผมที่โดนแทงครับเขาก็ มาบอกผมว่าเออคนนี้เขาชี้หน้าครับ
ขี่เลี้ยวเข้ามาในซอยก็ขี่รถปาดหน้าเลยครับไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
แล้วก็ตอนจอดรถลุงก็ถามว่าเออชี้หน้าทำไมในร้านชี้หน้าทำไม
ขับรถไปรับเพื่อนก่อนครับ
แล้วก็เขาบอกให้สิทธิพรคนตายขึ้นรถ
พอขี่ได้ประมาณห้าร้อยเมตร เขาก็ตกรถครับ
ถ้าเกิดว่าผม ห้าม ม่อนผมห้าม อีคิวไว้ ได้ ใน ซอยซอยไหน ซอย
มันก็คงไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้อันนี้เบคแฮมบอกนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านพลทหารม่อน
ซึ่งบ้านจัดงานศพคุณผู้ชม
ไปเจอกับพ่อของพลทหารม่อนคุณพ่อสุดเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปีหกห้าก่อนที่ลูกผมจะไปเกณฑ์ทหารนะนะ
ก็ไปเที่ยวที่ร้านนี้แหละไปมีเรื่องทะเลาะกันกับกลุ่มวัยรุ่น
รอบโน้นจะต้องเย็บห้าเข็มแล้วก็จี้ทองคำมาหล่นหายด้วย
จนลูกผมกลับมาจากเกณฑ์ทหารก็นัดกับเพื่อนไปร้านนี้อีกรอบนึง
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ก่อเหตุที่แทงลูกผม
ใช่กลุ่มที่เคยมีเรื่องกับลูกผมตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเร่งรัดตามจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ด้วยก็เลยไม่รู้ไงจังหวะที่แบบชี้หน้ากัน

เออไอ้นั่นนี่ปีที่แล้วเคยมีเรื่องกันนี่
หรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้ต้องให้ตำรวจสอบต่อด้วยนะคะ
แต่ก็ฝากเตือนเลยนะถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่แล้ว
มีลูกแล้วลูกชอบไปสถานบันเทิง
ไอ้การชี้หน้าคือเราก็ไม่รู้เขาชี้เราหรือเปล่า

ก็หลายเคสอะดอมบางทีไม่ต้องชี้ด้วยซ้ำ
คือแค่มองหน้ายังมีเรื่องเลยยังยิงกันยังฟันกัน